ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
เชื่อไหมครับว่าเพื่อนบ้านเถียงกันทะเลาะกันเรื่องสุนัขเห่าเสียงดัง

มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ประมาณสามทุ่มนะฮะที่ชนบุรีครับทุกผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
จะเห็นว่ากำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้นะครับ
นายจิรัตน์วุฒิมานานนท์อายุสี่สิบเก้าปีมือปืนเดินถือปืนมาจากบ้านแล้วนี่ครับ
ค่ะโอ้โหยิงเลยอะ คือยิงใส่ ทางฝั่งของบ้านผู้ตายสองศพนะฮะ
นางบุญญานีเนี่ยถูกยิงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ถูกยิงแถวๆรถกระบะสีดำที่จอดอยู่ฮะ
หลังจากนั้นนายโยธินสามีของนางบุญญานีเนี่ยจะรีบมาช่วยภรรยา ก็โดนยิงเข้าไปด้วยนะครับ
ยิงใส่ล้มด้านข้างรถกระบะ นะครับ มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เสื้อสีแดงแดงขาวๆครับ ค่ะ
นี่คือพี่ชายของนายโยธินผู้ตายนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยก็รีบพากันวิ่งหนี
พี่ชายผู้ตายเนี่ยวิ่งเข้าไปหลบในห้อง
อ่านายจิรัตน์มือปืนตามไปเคาะประตูห้อง ค่ะ
จะเข้าไปยิงเขาให้ได้อีก แต่เขาไม่เปิด อ๋อ ใครจะเปิดอะคะ
เปิดไม่ได้เนี่ยเดินย้อนกลับมายิงใส่นายโยธินที่ถูกยิงไปแล้วอีกหนึ่งนัด

แล้วเดินมาแถวหน้ารถเพื่อจะ ไปยิงใส่สุนัขนะฮะ

นี่จังหวะนี้เนี่ยหมาวิ่งหนีไปพอดี
ไม่โดนฮะสุนัขมันรอดตายนะฮะ ค่ะ
ไม่โดนก็เดินกลับบ้านไปสุดท้ายก็ไปมอบตัวนะฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะครับสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
บ้านแล้วเขาเห็นจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ ก็โทรไปแจ้งตำรวจ แต่
ตำรวจมาก็โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่ทันแล้วฮะเพราะว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นฉับพลันเหลือเกิน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะสองศพนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตำรวจสพเสม็ดนะฮะแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
แล้วก็กู้ภัยมาที่เกิดเหตุนะครับ นายโยธินแก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าศีรษะทั้งสองนัดนะฮะ
แล้วก็มีท้ายทอยหนึ่งนัดด้วยนะครับกระสุนเนี่ยทะลุออกที่ใบหน้ากับปลายคาง
เสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะมาสด้าสีดำที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน
ส่วนอีกศพหนึ่งห่างไปแปดเมตรคือภรรยาของนายโยธิน
ชื่อนางสาวบุญญานีแก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบแปดปี
คือนางบุญญานีนี่ถูกยิงก่อนนะฮะ ค่ะ ถูกยิงเข้าที่แถวแถวเบ้าตาขวาเนี่ยหนึ่งนัด
หัวไหล่ซ้ายกับขวาอีกอย่างละหนึ่งนัด นอนหายใจรวยรินบาดเจ็บสาหัส
อยู่ตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเพราะว่ากระสุนก็เข้าจุดสำคัญนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่หัว
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมอีกห้าปลอกนะครับ
ที่เหลือก็เป็นพวกรถกระบะฮะของผู้ตายที่จอดอยู่เนี่ย
มีกระสุนปืนที่กระบะหลังอยู่สองนัดนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับที่เราได้คุยด้วย
นายประจวบ อุดมกมลเสรีอายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้ครับ
นายประจวบเนี่ยบอกว่า คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
ก็เป็นคนที่อยู่บ้านใกล้กับผู้ตายนั่นแหละ
เขาก็ทะเลาะกันมาหลายครั้งสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยทะเลาะกันก็คือ
เรื่อง หมามันเห่าเสียงดัง
ก็คือหมาของผู้ตายเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาพูดมาคุย

ถึงขั้นที่ว่านายจีรัฐมือปืนผู้ก่อเหตุเนี่ย
อาฆาตทางฝั่งของผู้ตายเอาไว้
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวเลยนะ
แล้วก่อนเกิดเหตุนะครับ ผู้ตายนะซึ่งก็คือน้องสาวกับน้องเขยของนายประจวบ

บอกว่าน้องสาวกับน้องเขยเนี่ยกลับมาจากทำงานรับเหมาติดตั้งแอร์
แล้วก็ทะเลาะกับนายจิรัตน์มือปืนเรื่องสุนัขเห่าเสียงดังอีก อีกแล้ว
โตเถียงกันแบบเสียงดังเลยฮะเมื่อวานนี้นะครับช่วงค่ำ
จากนั้นนายจิรัตน์มือปืนนะครับได้วิ่งกลับไปที่บ้านของตัวเองนะ
แล้วก็ไปเอาปืนเนี่ยมารัวยิงใส่ทั้งสองคน
ที่สำคัญก็คือ วิ่งตามเข้ามาที่ห้องซึ่งนายประจวบเขาก็เข้าไปหลบในห้อง
แล้วมีหลานสาวเนี่ยอยู่ในห้องด้วยหลานสาวก็คือลูกของผู้ตายทั้งสองคน ค่ะ
นายจิรัตน์เนี่ยมาเขย่าประตูจะเปิดเข้าไปในห้องให้ได้
แต่เปิดไม่ได้เพราะว่าล็อกห้องกันหมดนะฮะ
นายจิรัตน์ก็เลยเดินออกมาแล้วก็ยิงนายโยธินซ้ำอีกนัดหนึ่ง
แล้วก็ไปยิงใส่หมาอีกสองนัด
ผมก็บอกผมเตะไม่ได้ก็ออกมาเตะมันเองหมาใช่ป่ะผมก็ไม่อยากทำอยู่แล้วแต่ แป๊บเดียวเถียงกับผมแป๊บเดียวเข้าไปในบ้าน
เอาอะไรไม่รู้เหน็บมาอย่างเงี้ย แล้วผมก็วิ่งไปหาไม้พี่น้อง
เขามายิงน้องสาวผมก่อนเลยแล้วก็มายิงน้องเขยผม

นี่ฮะก็อย่างที่นายประจวบ พี่สาวพี่ชายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าถ้าหลบกันไม่ทันนี่ไม่รู้ว่าอีกกี่ศพ

นายจิรัตน์วุฒิมานนท์วุฒิมานานนท์นะฮะชื่อเล่นชื่อตูนนะครับ
เป็นคนก่อเหตุนะครับอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้ครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วนะฮะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาปืนไปด้วยเอาปืนใส่ตะแก

แล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจสพเสม็ด

นี่ฮะ มาถึงก็ขี่จักรยานยนต์มาถึงสถานีตำรวจเลย ค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยเขาสารภาพแบบนี้ครับ
อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะผู้ก่อเหตุนะ
เดี๋ยวเราทำตามคำบอกเล่าของนายจิรัตน์คนก่อเหตุนะครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยประมาณสามทุ่ม
มีรถยนต์ขับเข้ามาในซอย แล้วสุนัขของผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย ค่ะ
เห่าเสียงดังเห่าอยู่นานมาก
นายจิรัตน์อ้างว่าเขาก็เลยเดินมาที่บ้านของผู้ตาย
เนี่ยนะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะฮะ
คือเขาก็มาบอกว่าเออสุนัขเนี่ยมันเห่าเป็นชั่วโมงแล้วนะ
เตะให้มันเงียบสักทีได้ไหม
คงเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดด้วยว่า
เตะปะหมาให้มันหยุดเห่าสักทีสิ

แล้วเขาก็อ้างว่าฝั่งผู้ตายเนี่ย

ฝั่งผู้ตายก็เลยบอกว่าถ้าอยากทะเลาะกับหมาก็เชิญก็เรื่องของคุณนะ
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันแล้วมีการท้าทายกันเกิดขึ้น
นายจิรัตน์บอกว่าเลยเดินกลับบ้านไปนะครับ
ซึ่งขณะที่กำลังเดินกลับบ้านเนี่ยพี่ชายของผู้ตายนะ
ซึ่งถ้าตามที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็คือคนที่เราเล่าให้ฟังอะว่า

ก็ท้าทายเขามาว่า
ถ้ามีปัญหาก็ให้ออกมาได้นะ

นายจิรัตน์ก็เลยเดินออกมาจากบ้านจริงนะฮะ

แล้วเป็นไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลย

หน้าบ้านผู้ตายเจอนางบุญญานี
ก็ยิงใส่คนแรกก่อนเลยนะครับนายโยธินจะมาช่วยภรรยาโดนยิงใส่ไปอีก
ส่วนพี่ชายของนางบุญญานีนะครับ แล้วก็นายโยธินเนี่ยที่เป็นน้องเขยเนี่ย
เขาก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้อง นายจีรัฐบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
หันกลับไปแล้วจะยิงแล้วนะครับ แต่ว่าเข้าไปในห้องแล้วล็อกประตู
ก็เลยเดินย้อนออกมาเจอนายโยธินซึ่งถูกยิงแล้วก็นอนล้มไปแล้ว ค่ะ
ยิงซ้ำใส่เขาอีกนัดหนึ่งนะแล้วก็หันไปหาสุนัขแล้วก็ยิงใส่ไปอีก ก็คือ
ตอนนี้คืออารมณ์ขึ้นอะพานหมดทุกอย่างแล้ว เนี่ยครับ
โอ้โหนะโหดเยี่ยมจริงนะฮะจากนั้นก็เหมือนกับไม่รู้จะตั้งสติได้ไม่ได้ยังไงอะ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์เอาปืนใส่ตะกร้าหน้ารถ
แล้วก็มามอบตัวกับตำรวจที่สพเสม็ดนะฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุที่ชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ

ลักษณะเป็นห้องแถวให้เช่าปลูกติดกันอยู่ห้าห้อง ค่ะ
นายโยธินผู้ตายกับภรรยาที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
เขาอยู่ริมสุดห้องที่สี่กับห้องที่ห้า
ก็มีตัวนายโยธินกับภรรยาที่เสียชีวิตด้วยกันนี่แหละ
แล้วก็มีลูกสาวอีกคนนึงอยู่กันสามคนนะ
นายโยธินเขาเป็นช่างซ่อมแอร์นะครับมีรถกระบะสีดำเอาไว้ใช้งาน ก็คือคันนี้ที่จอดอยู่ที่หน้าห้องพัก รถของนายโยธินเนี่ย ค่ะ
มีร่องรอยกระสุนถูกยิงเข้าฝาท้ายกระบะหนึ่งนัด
กับไฟเลี้ยวขวาอีกหนึ่งนัด
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แสดงว่ายิงแบบเจออะไรยิงหมด

ที่พื้นหน้าห้องพักยังมีกองเลือดกองใหญ่อยู่หนึ่งกองนะครับ
ยังไม่ได้เก็บล้างทำความสะอาดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเห็นไหมฮะสามทุ่มเมื่อคืนนะครับ
โอ้โหนี่เป็นจุดที่ ฝ่ายภรรยาฮะนางบุญญานีถูกยิง
อีกจุดหนึ่งเป็นข้างรถกระบะ
นี่คือจุดที่นายโยธินที่เป็นสามีถูกยิง
คราบเลือดก็ยังติดอยู่นะฮะ

คุณภูริพัฒน์เนี่ยลองเดินสำรวจนะ
ถ้าจะถามว่าเอาเพื่อนบ้านกันเนี่ยใกล้กันเนี่ย
ถึงขั้นได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็ทะเลาะกันจนมีเรื่องมีราวเนี่ย

บ้านของนายจิรัตน์มือปืนกับบ้านของนายโยธินกับนางบุญญานีผู้ตายเนี่ย
เป็นห้องแถวปลูกติดกันห้าห้องเอาไว้ให้เช่า

บ้านของผู้ผู้ก่อเหตุนะฮะมือปืนนะครับ

อย่าว่าแต่เสียงสุนัขเห่าเลย

ทำกับข้าวกินเลี้ยงสังสรรค์กินเหล้าคุยกันเสียงดังเปิดเพลง

ที่บ้านนายจิรัตน์เนี่ยวันนี้ฮะที่เราไปนะครับ
ก็ไม่มีใครนะฮะที่เปิดประตูหรือว่าทักทายอะไรออกมานะครับ
ส่วนตัวนายจิรัตน์เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปมอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คุณภูริพัฒน์ก็อยากจะไปฟังความทั้งสองฝั่งอะนะ
ก็ลองไปดูที่บ้านของนายจิรัตน์เนี่ยไม่เจอใครนะครับ
ส่วนทางอีกฝั่งนึงได้เจอญาติของผู้ตายทั้งสอง
วันนี้มากันหลายคนนะครับมาที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ต่างคนก็ต่างบอกว่าที่ฝั่งผู้ต้องหาบอกว่าโอ้โหหมาตัวนี้มันเห่าเสียงดังเหลือเกินเนี่ย
เห่าบ่อยด้วยทะเลาะกันหลายครั้งเนี่ย เออ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มาเนี่ยคุณภูริพัฒน์ลองดูหน่อยสิ อืม
เจ้าหมาตัวเนี้ยมันชื่อมานี นะสุนัขของผู้ตายทั้งสองเนี่ย ค่ะ
ทางฝั่งผู้ต้องหาอ้างว่าโอ้โหมัน มันเห่ามันหอนเหลือเกินเนี่ย
นี่เหรอมานี่ฮะมานีเนี่ยฮะ
คือก็ไม่รู้นะวันอื่นหรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามันอาจจะเห่าเป็นชั่วโมง

แต่ที่คุณภูริพัฒน์เจอในวันนี้เนี่ย

มันก็ดูเป็นมิตรดี
นี่คนแปลกหน้าเลยนะภูริพัฒน์เพิ่งไปวันแรกครั้งแรกนะ

นี่ฮะมันก็นั่งเล่นให้รูปหัวรูปหางของมันอยู่เนี่ย
แต่อันนี้เราไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เห่านะ
คือต้องบอกก่อนว่าจริงแล้วหมามันรู้ว่าใครรักหรือว่าไม่รักมัน
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมในการแสดงออกก็จะต่างกันเหมือนกันนะครับ
บางทีถ้าสมมุติว่ามันเจอคนที่รู้ว่าไม่ชอบมันอะมัน

มันก็อาจจะเห่าตอบโต้ว่าแบบฉันก็ไม่ชอบเธอเหมือนกันอะไรแบบนี้
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
เหมือนกับมีรถผ่านแถวหน้าบ้าน เจ้าของ สุนัขอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็น รถผ่าน
มันก็เห่า อ่าแล้วแต่มันเห่าไม่หยุดเป็นชั่วโมงไง
อันนี้ก็ไม่รู้ ทั้งเห่าทั้งหอนก็เลยต้องเดินมาบอกกัน

ก็เป็นไปตามที่ ทางผู้ต้องหาเขาอ้างอะ
เขาก็บอกพอเดินมาบอกให้เงียบหน่อยซิทางฝั่งนี้ก็บอกว่าอาจจะทะเลาะกับหมาก็เชิญ
แล้วก็มีการท้าทายตอนที่เขาเข้าบ้านไปแล้วว่าแน่จริงก็ออกมาแล้วเขาก็เลยออกมาพร้อมปืนแล้วก็ยิงใส่

แต่ก็มีคนยืนยันนะคะว่าหมาเห่าจริง
คือทีมข่าวเราเนี่ยได้ไปคุยกับลูกสาวของผู้ตายที่ก็อยู่ในที่เกิดเหตุแต่ว่าอยู่ในห้อง

คือน้องบอกว่า นี่แต่ว่ามีชาวบ้านที่เขาวิ่งหลบมาด้วยนะแยกย้าย
เพราะมันเป็นห้องแถวติดกันไงคะ
นี่เราไล่ให้หมดแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันแต่ละคนเนี่ย
ไปคุยกับลูกสาวของคนตายทั้งสองคน

เมื่อวานเนี่ยลุงกับป้ามาส่งน้องที่ห้องซึ่งตอนนั้นหมาเห่าจริงน้องยืนยัน
หมาเห่าจริงค่ะลุงก็ออกไปดูแล้วก็คุยกับคนยิงนายจิรัตน์อะ
เออเขาก็เดินมาเหมือนก็คงจะโวยวายแหละก็เห็นลุงออกไปคุย
ก็ได้ยินลุงพูดกับนายจิรัตน์ว่าเออหมาก็เห่าของมันตามปกติ
แล้วคนยิงนายจิรัตน์เนี่ยก็บอกให้ลุงของเธอเนี่ยไปเตะหมาให้เลิกเห่าสักทีได้ไหม
ก็จบไปที่ตรงนั้นลุงก็กลับมาที่ห้องทีนี้พอพ่อกับแม่เธอกลับมา
ลุงก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็พากันสามคน
ไปเจรจากับนายจีรัฐสามคนไปคุยกับคนยิง
ซึ่งตอนนั้นเธอนอนอยู่ในห้องแต่เธอบอกไม่รู้คุยกันอีท่าไหน
อยู่เสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งรัวขึ้นมาเลย ตกใจมาก
แต่น้องไหวพลิบดีนะน้องไม่ออกมานอกบ้านนะคะ

กล้องวงจรปิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหน้าบ้าน
โอ้โห ภาพที่เธอเห็นเธอบอกว่าคนยิงกำลังพยายามจะพังประตูเข้ามาในบ้านอะ
ครับซึ่งตอนนั้นคุณป้าเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในห้องกับเธออ่า
ประตูอยู่เพื่อล็อกประตูห้องเอาไว้เธอเลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
พอนายจิรัตน์เห็นว่าทำยังไงก็เข้าไปในบ้านนั้นไม่ได้
ก็เลยเดินออกไปยิงพ่อเธอซ้ำอีกนัดหนึ่ง
แล้วเธอเห็นภาพนี้ผ่านกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลยค่ะ
ไปคุยกับเขาที่คนที่ก่อเหตุนะคะ
ว่าหมามันเห่าเป็นปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วเขาก็บอกว่าให้เตะหมาสิอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะบอกให้ลุงหนูเตะหมาหนู ตัวหนูนอนอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงปืนก็เลยวิ่งมาดูที่กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะกล้องเนี้ย แล้วหนูก็เห็นเขาอะกำลังจะพังประตูเข้ามา
ใช่ค่ะพังแบบถีบประตูใหญ่เลยแล้วป้าหนูอะอยู่ด้านในบ้านอยู่ข้างหลังประตูเนี่ย
ดันประตูไว้แล้วก็ล็อกบ้านอะไรแล้วหนูพอเห็นเขาพังประตูเข้ามา
พังประตูเข้ามาหนูก็เลยโทรแจ้งตำรวจทันทีเลย
จะยิงพ่อหนูก่อนแล้วเหมือนกับแม่หนูวิ่งสวนออกไป
เขาน่าจะยิงแม่ตามแล้วก็มาพังประตู
มาพังประตูเราด้วยค่ะแล้วก็พอพังประตูเสร็จอะแล้วมันเปิดไม่ได้
ซึ่งลูกสาวนะคะเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่น่าจะเป็นแค่ประเด็นหมาเห่าอย่างเดียวหรอก
เพราะก่อนหน้านี้นายศรีรัฐคนนี้
เคยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่พ่อเธอมาแล้วตอนพ่อนั่งทำสวนอยู่ข้างบ้าน หรือฮะ

นายจิรัตน์คนนี้เคยวางยาเบื่อฆ่าหมาของที่บ้านตายยกคอกมาแล้วด้วย

มันไม่ใช่แค่เรื่องหมาอย่างเดียวค่ะ
แค่เรื่องหมามันเป็นแค่ข้ออ้างของเขาอะค่ะ
คือเขามีเรื่องกันมาตั้งแต่ตั้งแต่หนูยังไม่ตั้งแต่หนูก่อนหนูเกิดอีกอะไรประมาณนั้นค่ะหลังหนูเกิดสักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่เคยไม่เคยแบบ
แม่ไม่เคยทำอะไรแบบรุนแรงเลยนะคะเขาเคยวางยาเบื่อหมาหนู แบบใช่ค่ะ วางยาเบื่อวางแบบฆ่า
หมาตายยกคอกเลย ค่ะ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือพ่อหนูนั่งทำสวนอยู่ข้างบ้านเนี่ยเขาเดินออกไปหน้าปากซอยแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วก็เหมือนกับ ลืมว่ายิงปืนขึ้น
มันต้องตกก็เลยเดินกลับไปเก็บกระสุนใช่ค่ะไปเก็บปอกกระสุนแล้วก็เข้าบ้านไป

ที่ทางลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้เราฟังนะฮะ

ก็คือถ้าฟังจากข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ย

ระหว่างฝั่งของผู้ต้องหากับฝั่งของผู้ตาย
คือมีความเชื่อมโยงกันอยู่บ้างแต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว

จะเห็นว่ามีคนที่เขาวิ่งหนีแตกกระเจิงด้วยนะครับ

พอเสียงปืนลั่นเท่านั้นแหละวิ่งเนี่ย
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอกับแฟนนุ่มอยู่หน้าห้องพอดีเลย
ครับได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็รีบวิ่งหนีคือแฟนนุ่มเธอวิ่งเข้าป่าส่วนเธอวิ่งหนีเข้าไปในห้อง

เช้าวันนี้เธอเช่ารถมาเก็บข้าวของในห้องพักที่นอนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้

อยู่ยังไงล่ะข้างห้องก็มีคนตายแถมถัดไปไม่ไกลก็เป็นคนฆ่า

กลัวแล้วก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เคยเจอเคยพบเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
บอกตอนนั้นเนี่ยเธอกับแฟนหนุ่มเพิ่งเลิกงาน
กลับมาก็เห็นว่าสามคนคุยกันลักษณะเหมือนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วค่ะ
ก็เลยจะเดินเข้าไปถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
แล้วก็เป็นจังหวะที่เห็นนายจิรัตน์เดินออกมาจากบ้าน
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมาเลยสามนัด
ซึ่งนายจีรัฐเนี่ยยิงผู้หญิงก็คือยิงฝ่ายภรรยาก่อน
พอเธอได้ยินเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะสิ่งเดียวเลยสติบอกวิ่งเดี๋ยวนี้
เธอก็วิ่งไม่คิดชีวิตเลยก็คิดว่าแฟนจะตามมาก็เลยไม่ได้ล็อกประตูห้อง
แล้วพอได้ยินเสียงนายจิรัตน์ไปเคาะประตูห้องคนตายอะในใจตอนนั้นก็โอ้โหกลัวเลยอะ
แล้วเขาจะมาเคาะห้องเราต่อไหมไม่รู้แล้วว่าตอนนั้นในหัวของคนก่อเหตุคิดอะไรอยู่
เธอก็เลย เอายังไงดี ล็อกก็แล้วกันก็เลยตัดสินใจล็อกห้อง
แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอขวัญเสียมากเพราะเชื่อว่าคนยิงเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อจะมายิง
เพื่อจะมาฆ่าเพราะเดินพุ่งออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ได้มีการลังเลอะไรเลย
เธอเลยบอกว่าสภาพจิตใจเธอแย่มากและมันอยู่ตรงนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วค่ะ
เดินอยู่ตรงนี้คือได้ยินเสียงปืนนัดแรกแล้วนัดสองมารีบวิ่งเข้าบ้านไปเลยคือคือไม่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีก
จนตำรวจมาถึงออกมาค่ะได้ยินเสียงปืนตลอดแต่แค่ไม่รู้ว่า
เขายิงใครแค่นั้นเองเพราะหนูเข้าไปในบ้านแล้วค่ะคือคือ
ตัวเองก็กลัวจะช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะเราก็กลัวเหมือนกันเพราะมันเป็นปืนอะพี่จิตใจคือมันไม่โอเคแล้วเพราะว่า
แฟนของเพื่อนข้างห้องผู้ตายนี่เขาก็วิ่งเข้าป่าข้างทางตรงนั้นไปเลยใช่ไหม

เอาแล้วยังมีอีกมูลเหตุหนึ่งนะที่น่าจะเป็นแรงจูงใจในการเกาะเหตุด้วย
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ได้ฟังจากญาติของผู้ตายนะคะ
พอดีวันนี้เนี่ยญาติผู้ตายเดินทางไปติดต่อขอรับศพทั้งสองคนที่กลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
ก็ไปพร้อมกับลูกสาวด้วยนั่นแหละไม่มีใครทำใจได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกสาวเนี่ยน่าสงสารที่สุดอยู่ก็กลายเป็นเด็กกำพราพ่อกำพราแม่
ว่าไม่น่าจะมาจากแค่ว่าเรื่องหมาเห่าหรอกเพราะว่าหมาตัวนั้น
ก็เป็นหมาจรแต่ว่าครอบครัวเนี่ยเขาก็เลี้ยงดูแบบให้อาหารเอ็นดูมันนะคะ
ญาติญาติบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอีกแล้วไม่ใช่เรื่องยิงปืนขู่นะ
อันนี้เป็นอีกประเด็นนึงคือเรื่องการถอยรถไปกลับรถหน้าบ้านคนก่อเหตุ

เป็นถนนสาธารณะคือถ้าดูจากลักษณะบ้านเมื่อสักครู่นั้นที่เราให้ดูแผนที่เนี่ย
มันเป็นทางที่เหมือนเป็นแยกที่สามารถกลับรถได้ซึ่งครอบครัวเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถอยไปกลับรถบริเวณตรงนั้น ทีนี้ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เข้าไปจอดขวางหน้าบ้านหรืออะไรนะ
ก็แค่ถอยไปเพื่อกลับรถเฉยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแยกเห็นป่ะคะ
เขาก็ถอยไปกลับรถตรงนั้นไม่งั้นเขาจะไปกลับตรงไหนอะ ครับ

ทีนี้ปรากฏว่าแค่ถอยรถไปกลับรถเนี่ย
นายจิรัตน์คนก่อเหตุก็จะมาดุดาโวยวายแขวะมาตลอดเลย
เรื่องการกลับรถบริเวณหน้าบ้านเขา
ซึ่งเป็นถนนสาธารณะอันนี้ญาติบอกนะ

มีปัญหากันมาตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา

เดี๋ยวจะยิงทิ้งให้ตายหมดทั้งบ้านเลย

ปรากฏว่าเขาทำจริง ๆ ด้วย มาคร่าวๆว่าเขามีปัญหาเหมือนแบบคือไม่พอใจเรื่องที่จอดรถที่แบบเวลาใครไปหาพี่สาวกับพี่เขยเราเนี่ยคือมันก็ต้องเป็นรถยนต์แล้ว
บ้านอะคือมันก็แคบเนอะ มันก็ต้องมีการกลับซ้ายกลับขวาออกอะไรประมาณเนี้ยเขาก็อาจจะมี
การก็ไม่พอใจแล้วเหมือนก็มีการแบบ ด่าแขวะกันมาอะไรอย่างเงี้ยคือตลอดก่อนนั้นเนี่ยเขาเคยมีเหมือนด่าแล้วเขาพูดว่าเขาจะฆ่ายกครัวอยู่แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำ
ก็คือว่าเหมือนด่าแล้วเขาก็เลยบอกว่าอะไรคือหมั่นไส้อะเดี๋ยวกูยิงยกครัวเลยอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งเบื้องต้นศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
ญาติญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดน้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
คือถ้าฟังจาก บุคคลต่างแล้วเนี่ย
ปัญหาคงไม่ได้เกิดจากสุนัขเห่าเสียงดังเมื่อคืนนี้เพียงแค่คืนเดียวแล้วล่ะ
มันคงมีอะไรที่สะสมกันมายาวนานพอสมควร
แต่ว่าเหตุและผลของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยมันก็ต้องไปไล่เรียงกันดูนะ
ความสมเหตุสมผลสิ่งต่างของคนเป็นคนที่เป็นเพื่อนบ้าน
บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยโอ้โห
ถ้าจะบอกว่าให้บ้านเราแบบเงียบสงบไม่เจออะไรเลยเนี่ย
มันคงเป็นไปไม่ได้ จะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นแหละนะฮะ
ที่สำคัญคือเรื่องของการมีปืนใช่ไหมกฎหมายเนี่ยให้ท่านซื้อปืนอย่างถูกต้อง
ครอบครองปืนอย่างถูกต้องได้แต่ต้องเอาไว้ใช้อย่างถูกต้อง
ไว้ใช้ป้องกันตัว คือจริงจริงคุณต้องมีใบทั้ง
อนุญาตพกด้วยและที่แน่คือถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต้องใช้ปืนอะ
คุณไม่มีสิทธิ์ยิงเลยนะ ก็นี่คุณโมโห
คุณไปเอาปืนคว้าปืนมาซัดเขาไม่เลี้ยงเลย ไม่ได้เลยจริงค่ะ
นี่ยังโอ้โหคือนี่แค่สองศพนะฮะ

ท่านผู้ชมครับนายจิรัตน์เนี่ยไปมอบตัวเมื่อคืนนี้นะครับ

วันนี้พนักงานสอบสวนสพเสม็ด
คุมตัวมาสอบปากคำอีกรอบนะครับ
ลักษณะสีหน้าแววตาที่คุณภูริพัฒน์บุญนินไปติดตามความคืบหน้าทางคดีมาเนี่ย

วันนี้ดูลักษณะดูจะเหม่อลอยหน่อย

ถือขวดน้ำเอาไว้ในมือตลอดเวลา

ที่คุณภูริพัฒน์ไปเห็นมาเนี่ยฮะแล้วก็ได้คุยด้วยนะครับ
นายจิรัตน์ผู้ต้องหาคนนี้นะครับ
บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่า สาเหตุที่ยิงเนี่ย
มาจากปัญหาเรื่องที่ว่าบ้านของผู้ตายเนี่ย
ชอบส่งเสียงดังเป็นประจำ
แต่เขาก็ยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ย
เสียงมันก็เบาลงนั่นแหละนะ เสียงหลากหลายรูปแบบ
แต่เมื่อวานที่ทนไม่ไหวก็คือเสียงหมาเห่าดังมากทำให้รำคาญ
ค่ะนายจิรัตน์เล่าให้เราฟังแบบนี้นะ อันนี้ที่เขาเล่าให้เราฟังนะฮะ
ในมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายทั้งสองศพด้วยนะฮะ
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะออกมายืนยันชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
แต่นายจิรัตน์เนี่ยบอกกับเราว่า เมื่อวานนี้ทนไม่ไหว
เพราะเสียงหมาเห่ามันดังรำคาญมาก เดินไปบอกผู้ตายแต่ผู้ตายไม่ทำอะไร
แล้วยังย้อนกลับมาว่า ให้ไปทะเลาะกับหมาให้ไปคุยกับหมาเอง
นายจิรัตน์บอกว่าอย่างนี้ เท่านั้นยังไม่พอ
หลังจากผู้ตายสองคนบอกกับเขาแบบนี้
พี่ชายผู้ตายยังพูดท้าทายอีกประมาณว่า
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ออกมาที่ข้างนอก

ตอนนั้นเนี่ยถือปืนไปด้วย

แต่เมียของนายโยธินนะครับก็คือนางบุญญานีหนึ่งในผู้เสียชีวิตนี่แหละ

นายจิรัตน์อ้างว่า อยู่เนี่ยกระโดดมาอยู่ข้างหน้ามาขวางหน้าเขา
เขาก็เลยลั่นไกยิงใส่ทั้งสองคนไปเลย
แล้วก็ไปเคาะประตูจริงเพื่อจะตามหานายประจวบพี่ชายของ ผู้ตาย

นายจิรัตน์ยอมรับว่าทำไปเพราะอารมณ์โกรธแค้น
หลังจากที่ก่อเหตุตัดสินใจมามอบตัว
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความคับแค้นใจที่มีมานานแล้ว

ที่นายจิรัตน์ผู้ต้องหาบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา

บอกว่าการก่อเหตุของเขาในครั้งนี้นะ
เขาไม่คิดจะขอโทษ
ไม่ขอให้อโหสิกรรมอะไรต่อกันทั้งสิ้น
เขาบอกเขาไม่คิดเลยไม่ต้องการเลย

หมาคือประเด็นของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมให้เขาดุหมาเขาเขาไม่ดุอะ

ส่วนเจ้าของก็ บอกว่า

อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจยิงเขาทั้งสองคน หกศูนย์ห้าเจ็ด

เมียเขากระโดดมากระโดดมาขวางหน้าแบบกระชั้นชิดเลย
ผมไม่เห็นด้วยว่าเมียเขายืนอยู่ตรงไหน
แต่ผมผมจะเดินไปหาผัวเขาเป็นเจ้าของหมา

ผมทำเสร็จแล้วผมก็มามอบตัว

เขาก็สำนึกเนี่ยสำนึกด้วยการมามอบตัว

จะขอให้อโหสิกรรมต่อกันไหม

ทางคดีความนะครับตำรวจบอกว่า
นายจิรัตน์ก็ถือว่ามามอบตัวนะครับ
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีตอนนี้แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ส่วนเรื่องการทำแผนวันนี้ยังไม่ได้พาไปทำแผนนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะมีการใช้สิทธิ์ขอไม่ทำแผน
ว่าตำรวจจะพิจารณาว่าทำแผนไม่ทำแผนอย่างไรนะครับ